กับอาร์มชุติมาที่เกริ่นไปช่วงที่แล้วเนี่ยหายแตก
แตกนะคะเมื่อวานนี้อาร์มชุติมาไปอีเวนต์งานหนึ่งนะคะแล้วเธอก็ออกมาเปิดเผยด้วย
บอกว่าก็มั่นใจหลังการยื่นมือมาช่วยจากหลายฝ่าย
จะทำให้เธอชนะคดีกับอดีตต้นสังกัด
บอกว่าหากตอนนี้มีเงินสองล้านบาทคงจะยอมจ่ายเพื่อจะยุติเรื่องราวทั้งหมด

เมื่อวานนี้ร้องเพลงหลายเพลงนะหลังจากที่ไปอีเวนต์งานนี้
โอ้โหนักข่าวตามเยอะเลยต้องการจะสัมภาษณ์
แต่เธอก็ไม่ได้ร้องเพลงที่เป็นปัญหากับทางลิขสิทธิ์

ก็คือผู้สาวขาเลาะอดีตเคยพัง

แต่ว่าขึ้นร้องบนเวทีทั้งหมดแปดเพลงด้วยกัน

แล้วก็เพลงของศิลปินท่านอื่นนะคะ

เธอออกมาเปิดใจกับสื่อมวลชน
ก็เลี่ยงที่จะไม่พูดคุยถึงรายละเอียดของเรื่องคดีความ

เพราะว่าได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่หลายท่านให้ความช่วยเหลือ
บอกว่าย้อนกลับไปเมื่อสามปีก่อน

ที่มีความฝันอยากจะเป็นนักร้อง
ไม่คิดว่าเรื่องราวเนี่ยจะบานปลายกลายเป็นแบบนี้
ฟังเสียงของเธอหน่อยค่ะ

มีความฝันเนอะก็เป็นเด็กบ้านนอก

ก็สิบหกค่ะ
ก่อนหน้านี้กลัวแต่ตอนนี้ก็โอเคขึ้นแล้วค่ะ
สบายใจขึ้นมากแล้วตั้งแต่มีผู้ใหญ่เข้ามาช่วย
เอาตามตรงเลยคือหนูอยากจบ
หนูอยากหยุดเรื่องราวตรงนี้หนูไม่ได้อยากให้มันบานปลาย
ก็คือถ้าคุยแล้วจบหนูก็ยินดีที่จะคุยค่ะ
ถามว่ามั่นใจไหมมั่นใจค่ะ
แต่ว่าถ้ามันอะไรยังไงก็
เราก็ได้สู้สู้แล้วอะค่ะก็ต้องให้ถึงที่สุด
ถามว่าสองล้านตอนนี้คือหนูไม่มี
ถ้าหนูมีหนูหนูก็พร้อมนะคะแต่คือหนูไม่มี
ทีนี้อีกหนึ่งเรื่องกรณีในพลคนหนึ่ง
ที่มายื่นมือช่วยเธอที่โรงพักษพวังน้ำเย็น
ในจังหวัดสะแก้วจนเธอเนี่ยจนกลายเป็นเรื่องของสัญญาซ้อนขึ้นมา
เรื่องนี้เธอบอกว่าวันนั้นเนี่ยผู้ใหญ่ท่านนี้บอกว่าสัญญาไม่มีผล
เป็นแค่การช่วยเหลือออกจากโรงพักด้วยความกลัว
เธอก็เลยตัดสินใจเซ็นนะคะ แต่ว่าหลังจากนี้จะดำเนินการอย่างไร
ขอให้ทีมทนายความเนี่ยเป็นฝ่ายจัดการทั้งหมดนะคะ
ตอนที่เซ็นคือเขาไม่ได้บอกว่าอยู่กี่ปีอะไรยังไงนะคะ
ตอนนั้นในความรู้สึกคือเซ็นออกจากโรงพัก เซ็นเขาบอกให้เซ็นออกจากโรงพักก็คือเขาเขาบอกให้เซ็น
คือถ้าไม่เซ็นหนูติดคุกหนูหนูก็ต้องเซ็นค่ะเขาบอกว่า สัญญามันไม่มี
นะคะ พอออกมาก็ก็เสร็จก็เสร็จ
ก็ไม่มี แล้วพอมารู้ทีหลังเราเสียความรู้สึกไหมว่าเหมือนโดนหลอกเซ็น ก็เสียความรู้สึกมันซ้ำซ้อนนะคะ
เหมือนเรื่องเดิมมันซ้ำอีกอะค่ะ
หนูจะออกมาพูดอีกทีตอนฉีกสัญญานะคะ
ค่ะมั่นใจ อ่า

นี่คุณแม่มาให้กำลังใจตลอดเวลาเลยนะคะ
คุณแม่บอกว่าวันนี้มายืนให้กำลังใจลูกสาวอยู่ข้างเวที
เปิดเผยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐบอกว่า
ตัวเองขอยืนเคียงข้างกับลูกสาว
ที่ผ่านมาต่างคนต่างเป็นกำลังใจให้กัน

แล้วก็จะผ่านเรื่องนี้ไปได้ด้วยดีนะคะ
คุณแม่บุญหลายก็มาให้กำลังใจกับลูกสาวอยู่ข้างๆตลอดเวลาเลยด้วยนะคะ
อืมปมดราม่าที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ

ก็คือฝั่งในห้างประจักรชัย
อีกฝั่งหนึ่งก็คือคุณอาร์มชุติมาเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ก็เป็นนักร้องนักแต่งเพลง
แน่ใจได้อย่างไรว่าตอนนี้เป็นนักร้องอิสระได้หรือยัง

จากทางด้านในห้างประจักรชัยหายทองคำกันหน่อยนะคะ
ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว
ระบุว่าธแนกับเด็กเลี้ยงแกะ
ทะแนแปลว่าอะไรคะ ทราบไหม?
คุณผู้ชมทราบไหมคะเออเอาล่ะส่งไลน์มาพูดคุยกับเราได้นะคะ
ทแนกับเด็กเลี้ยงแกะสุมหัวกันความปั่นป่วนในข้อกฎหมายก็เกิดขึ้น
ผมยอมโดนด่าเพื่อรักษาหลักการสร้างบรรทัศน์ให้วงการเพลง

ห้างประจักรชัยได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กไลฟ์ของ
ทนายบุญถาวรปัญญามณีโชธตอนนี้เนี่ยทนายบุญถาวรเนี่ยได้ถูกแต่งตั้งให้เป็น
เขามีการเฟซบุ๊กไลฟ์ด้วยนะคะเขามีการไลฟ์สดค่ะ
พูดถึงประเด็นที่มันเป็นปัญหาตามมาหลังจากที่คุณอาร์มชุติมาเนี่ย
ฉีกสัญญาไปยกเลิกสัญญาทั้งที่ว่ายังมีสัญญาอยู่กับค่าย
ลิขสิทธิ์เพลงที่คุณอาร์มชุติมาไปแต่งให้กับค่าย
มีสามเพลงด้วยกันอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่
หนึ่งในนั้นก็คือเพลงผู้สาวขาเลาะที่โด่งดังกันมากเลยเนี่ยนะคะ
ทนายบุญถาวรบอกว่า กรณีที่ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
ก็คือคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เนี่ยนะคะประกาศว่าจะดำเนินการ
กับลำไยหายทองคำถ้าเอาเพลงผู้สาวขาเลาะ
แต่งโดยอาร์มชุติมาไปร้องเช่นเดียวกับที่นายห้างประจักษ์ชัย
ทำกับอาร์มชุติมาก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยคุณประจักษ์ชัยเนี่ย
แจ้งตำรวจให้จับคุณอามถูกไหมเพราะว่าเอาเพลงผู้สาวขาเลาะเนี่ย
ไปร้องเพราะเขาอ้างว่าเพลงนี้เป็นลิขสิทธิ์ของค่ายอาร์มชุติมาไม่มีสิทธิ์ร้อง
ก็เลยเอาตำรวจไปจับทีนี้เนี่ยคุณอัจฉริยะเขาก็เลยโต้กลับบอกว่า
ก็คือเอาตำรวจไปจับด้วยประเด็นนี้เนี่ยนะคะทนายบุญถาวรบอกว่า
เพลงผู้สาวขาเลาะเป็นเพลงที่ประจักษ์ชัยหายทองคำซื้อมาอย่างถูกลิขสิทธิ์
วันดีคืนดีจะมีคนมาให้แจ้งจับลำไยอยากจะถามว่าเอากฎหมายฉบับไหนมาแจ้งจับ
การมาขู่บริษัทการมาขู่นักร้องทำแบบนี้ไม่ได้
เพราะเป็นการข่มขู่ที่ทำให้ตกใจกลัวและหมินประมาทเดี๋ยวจะแจ้งความกลับนะคะ
มาขู่บริษัทมาขู่นักร้องที่ผมดูแลอยู่ไม่ได้นะครับผมบอกเลย
บริษัทหายทองคำเนี่ยผมเป็นฝ่ายกฎหมายดูแลอยู่ พูดอย่างนี้ข่มขู่
ให้ตกใจกลัวนะครับ และหมิ่นด้วยนะ เดี๋ยวเรื่องนี้ผมต้องเรียกร้องให้ทางตำรวจ
ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับต้องมาติดตาม การที่เป็นคนสามารถพูดภาษาไทย
พูดจารู้เรื่องแล้วไปขู่คนนั้นจับคนนั้นจับคนนี้ไม่เหมาะสมนะครับ
การข่มขู่ใครสักคนนึงเนี่ยนะฮะมันได้อะไรครับ
ถ้าคุณจะฟ้องคุณฟ้องไปเลยไม่ต้องขู่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้วันจันทร์ผมยื่นฟ้องให้ดู
เอาล่ะคุณผู้ชมเมื่อสักครู่
ก็รู้ว่าเป็นใครนะบอกว่าอดีตผู้หญิงคนนี้เนี่ย
เคยติดสุราติดผู้ชายจนโดนผู้อำนวยการโรงเรียน
เรียกทำหนังสือตักเตือนมาแล้วปัจจุบันกลายเป็นนักร้องโด่งดัง
และจะมายกเลิกสัญญากับค่ายที่ปั้นตัวเองขึ้นมา ด้านในห้างประจักษ์ชัยค่ะ
ได้มีการโพสต์ข้อความพร้อมกับรูปหลังจากที่แชร์ไลฟ์สดของทนายบุญถาวรไปแล้วนะ
โดยระบุข้อความบอกว่าตั้งทนายบุญถาวรเป็นทนายค่ายหายอย่างเป็นทางการ
วันจันทร์เจอกันศาลทรัพย์สินทางปัญญาเพื่อรักษากติกามารยาทของวงการเพลงค่ะ
ก็ว่าไปตามกระบวนการนะฮะเดี๋ยวก็คงรู้ว่าผลจะเป็นอย่างไร